พาไปที่บ่อนไก่ชนที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
กองเชียร์เนี่ยแยกโสดประสาทไม่ถูกเลย

ระหว่างไก่ชนกับคนตบกันนะคะ
สองสาวฝั่งหนึ่งนี่เห็นบอกว่าเป็นผู้สูงอายุด้วยนะคะ

แล้วสุดท้ายเขาตบกันเรื่องอะไรดูคลิปก่อนนะคะ

แล้วเห็นคนดูไหมคะหัวนี่แทบจะติดกันนะคะ
คนดูเป็นร้อยเลยนะคะคนเชียร์เนี่ยเป็นร้อย
แต่ไม่แน่ใจว่าเชียร์ไก่ชนหรือว่าเชียร์คนที่ตบกันนะฮะ

เฉลยเลยก็ได้ตั้งแต่ตอนต้นจะได้ไม่ติดใจกัน

ตบกันระหว่างเชียร์ไก่ชนเนี่ยตบกันทำไม

แย่งที่นั่งภายในบ่อน
แย่งที่นั่งดูไก่ชนภายในบ่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเรื่องตบเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง
รู้สาเหตุไปแล้วแต่มันมีประเด็นงอกออกมาจากคลิปนี้

ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกต
เฮ้ยสถานการณ์โควิดแบบนี้
บ่อนไก่ชนเปิดได้เหรอ
มาตรการป้องกันโรคโควิดเนี่ย
บ่อนตรงนี้ถ้าเกิดเปิดได้จริงเนี่ย

แน่นมาก social distancing ไม่ต้องถามถึง
บางคนหน้ากากอนามัยเห็นไหมนี่พี่คนนี้
ที่เอาผ้าคาดหัวหน้ากากอนามัยอยู่ตรงไหนคะ
ที่คางนี่ค่ะคุณผู้ชม

เราในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องไปหาคำตอบมาให้ท่าน

เราก็เลยไปสอบถามคุณอดุลชูทองเป็นประหลัดจังหวัดพัทธลุง
ได้รับคำชี้แจงสองประเด็นหลัก

มันเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
การทะเลาะวิวาสตามคลิปน่ะเกิดขึ้นจริง
ส่วนมูลเหตุเกิดจากปัญหาการแย่งที่นั่งภายในบ่อนก็เท่านั้น
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแย่งผู้ชายใดเลยนะคะ
เพราะบางคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะผู้หญิงตบกันแย่งผู้ชายหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะแล้วสุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้มีการติดใจเอาความกันนะคะ
ส่วนประเด็นที่สองที่ประหลัดจังหวัดมีการชี้แจงก็คือ
คนตั้งคำถามเยอะใช่ไหมว่าบ่อนไก่มีใบอนุญาตการเปิดถูกต้องหรือไม่
หลัดจังหวัดท่านชี้แจงบอกว่าบ่อนนี้ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้
อยู่ระหว่างส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ถ้าเกิดพบว่าไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบก็ต้องสั่งระงับการชนไก่
ดูจากภาพแหมแทบจะไม่ต้องตรวจสอบเลย
นั่งกันแบบจะสิ่งร่างกันอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วนี่ค่ะหน้ากากอนามัยยังไงล่ะ
ถอดอย่างนั้นได้ใช่ไหม อ๋อเหรอคะ ใส่แล้วมันเชียวไม่มันคุณ ถ้าถอดอย่างนี้ก็เดี๋ยวมันแน่นอนรับรองว่ามันสถานเลยล่ะ
น้ำลายแทนน้ำมนต์เลยก็ประพรมกันไปทั่วเลย
ถ้าเป็นคนหนึ่งก็ดึงคลัสเตอร์บ่อนชนไก่แล้วล่ะ
นี่ไงนี่ไงคนกังวลเรื่องนี้แหละค่ะ